เจ้าหน้าที่ได้ไปบุกจับบริษัทผลิตมือถือชื่อดังสัญชาติจีน
ที่ได้ลักลอบใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
โดยพบว่ามีแรงงานต่างด้าวมาทำงานมากกว่าครึ่งบริษัท
ซึ่งก็ผิดกฎหมายแรงงานปี สองพันห้าร้อย
โดยเจ้าหน้าที่กองตรวจและคุ้มครองคนหางานกรมการจัดหางาน
ส่วนที่กำลังกับทหารจากกองพันธหารมาที่๓
กรมทหารม้าที่ หนึ่ง รักษาพระองค์กว่า ยี่สิบ นาย
ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าอุปกรณ์ด้านโทรคมนาคมและโทรศัพท์มือถือ
ตั้งอยู่ในอาคารแห่งหนึ่งย่านถนนสาธรณ์
หลังได้สืบทราบมานะครับว่าบริษัทแห่งนี้มีแรงงานต่างด้าว
ผิดกฎหมายทำงานอยู่เป็นจำนวนมาก
ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าบริษัทดังกล่าวมีพนักงานกว่า ร้อย คน
เป็นคนไทย ห้าสิบหก คน และต่างด้าวสัญชาติจีนประมาณ หกสิบ คน
นายสมบัตินิเวศรัฐผู้ตรวจราชการกรมการจัดหางานเปิดเผยว่าพบชาวจีน
ลักลอบเข้ามาทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต
หรือทำงานผิดประเภทจำนวนทั้งหมด ห้าสิบสอง คน
ซึ่งมีความผิดตามพระราชบัญญัติการทำงานของคนต่างด้าว
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
ส่วนในจ้างที่รับคนต่างด้าวที่ไม่มีอนุญาตเข้ามาทำงาน
มีโทษปรับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ต่อคนงานต่างด้าว หนึ่ง คน
ส่วนพันโทสุวรากาญจนโพผู้บังคับการกองพันทหารม้าที่สาม
กรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ระบุนะครับว่า
ปรับปรามแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมาย
เป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ทั้งนี้ฝากถึงประชาชนหากพบเห็นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
สามารถแจ้งบ่อแสกับเจ้าหน้าที่ได้ทันทีครับ